ท่านผู้ชมครับ งานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ปีนี้จัดเป็นปีที่หกสิบเอ็ดนะครับงานมีขึ้นระหว่างวันที่สิบห้า
ถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนี้ที่สนามกีฬาศรีนรงค์นะครับ
แล้วก็สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์จัดขึ้นก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะ
เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองอันดีงาม
อนุรักษ์การแสดงช้างซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์สำคัญประจำชาติด้วย
งานเนี่ยทุกปียิ่งใหญ่และแน่นอนว่าทุกปีเนี่ย
ทุกคืนเนี่ยเขามีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหม ใช่สมชื่อกับคำว่างานช้าง
ตอนกลางคืนมีคอนเสิร์ตค่ะเมื่อคืนก็มีคอนเสิร์ตเหมือนกันนะคะ
ใครมาร็อกเกอร์รุ่นใหญ่พี่เสกโลโซ พี่พี่อุ๋ยบอกว่าอะไรนะ โอ้โห
ตามสูตรพอจบปุ๊บยกพวกตีกันปั๊บเลยค่ะ
ฟิว มานี่
นี่ค่ะพอจบคอนเสิร์ต
ของพี่เสกโลโซปุ๊บกำลังจะกลับบ้านแล้วเชียว
ปรากฏวัยรุ่นสองกลุ่มค่ะยกพวกตีกันไล่ตีกันกลางงานช้างเมืองสุรินทร์เมื่อคืนนี้นะคะ
คุณผู้ชม แล้วจะบอกว่าคอนเสิร์ตเมื่อคืนเนี่ยคนไปเยอะมาก อืม
ตามรายงานข้อมูลเนี่ยคือมีคนไปร่วมงานสักประมาณ สองหมื่นห้าพัน คน ครับ
สองหมื่นห้าพัน คนกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มตีกันตะลอมบุญเอ่อตะลุมบอลกันแบบเนี้ย
ว่างปลาขวดแล้วก็ระเบิดปิงปองใส่กันปรากฏว่ามีวัยรุ่นชายคนหนึ่ง
ถูกรุมกระทืบจนสลบซี่โครงขวาหักปากแตกมีรอยเขียวช้ำตามร่างกายได้รับบาดเจ็บ
สาหัสนะคะ ใช่ค่ะสาหัสถึงขั้นต้องปั๊มหัวใจอะค่ะ เมื่อสักครู่นี้ปั๊มหัวใจเลยนะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าตรงนั้นแหละพี่อุ๋ยที่เข้าไปช่วยกันปั๊มหัวใจ
แล้วก็รีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ นี่นี่นี่อ่า นี่นี่ตรงนี้นี่
ตำรวจสพเมืองสุรินทร์ค่ะก็พยายามที่จะสลายการชุมนุมนะคะสลาย
สลายกลุ่มวัยรุ่นตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้แยกย้ายเดินทางกลับบ้าน
พี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะคืนนี้คืนนี้ จะมีคอนเสิร์ตอีก ครับ
พี่ปูพงศิษย์คัมภีร์ก็คาดกันว่าอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นตำรวจเขาก็เลย มีการตรึงกำลังแบบแน่นหนานะคะ ครับอ่า
อยากดูคอนเสิร์ตกันทุกคืนเนี่ยให้สนุกสนานแล้วก็มีความสุขกันเนี่ย
อย่าไปตีกันเลยนะอย่าไปตีกันเลย